เบิ้ลป๊าป๊าน้องเบิ้ลชามนึง

ห่อนะคะ
ก็เห็นแม่น้องเนี่ยเข็นรถเข็นมาก่อน

เพราะมีรถเข็นมีข้าวของพลุงพลัง

คือเดินแบบจะหมดแรงเลยค่ะ
เราก็เลยแบบเรียกแฟนว่าเฮ้ยเธอเรียก

ก็เลยอ่าเรียกเขาเข้ามา
ก็น้องก็เข้ามานั่ง

มันไม่ค่อยจะมีร้านค้าร้านอาหารอะไรเลย

เป็นเส้นหลักรถผ่านมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ

กบินทร์บุรีเดินมา

ก็เลยถามว่าไม่มีรถจอดรับเลยเหรอ

แต่ว่ามันเอารถเข็นเขาอะ

และเขาก็ไม่สามารถที่จะทิ้งรถเข็นเขาได้
เพราะว่ารถเข็นมันเป็นรถทำมาหากินเขาด้วย

เราก็เราก็ดีใจอะค่ะ

เขาก็เราก็ทำให้เขา

แล้วทีเนี้ยพี่ชายไม่กล้าบอก
เขาก็เลยบอกน้องว่าอยากกินอีก

กลัวไม่อิ่มไงเราก็กลัวเด็กไม่อิ่ม

ก็เลยทำเพิ่มให้

เพราะว่าเรารู้กว่าจะไปถึงแยก

คือไกลมากเพราะเราเป็นคนแถวนั้นน่ะ
เราเคยขับรถผ่านอะไรเงี้ยมันแทบไม่มีบ้านคนหรือว่าร้านค้าอะไรเลยมันก็อิ่มใจค่ะตอนนั้นเปิดร้านวันแรกเพิ่งขายได้หกสิบบาทเองค่ะ แต่เราไม่ได้คิดอะไร
แล้วเราก็แบบเออแบบรู้สึกดีรู้สึกแบบเออ

และยิ่งตอนขากลับกินเสร็จนะคะ

เด็กๆเดินตามตูดคือแบบจะหมดแรงแล้วอะค่ะ

คนข้างหน้าจะได้ช่วยเหลือ

ปากน้ำซอยโนรีค่ะ เป็นคุณแม่ขายนะคะ

ส่วนร้านแม่แฝดนะคะ จะตั้งอยู่ที่
จังหวัดนครราชสีมาอำเภอปักธงชัยค่ะ แยกชั่วแยกตุแยกอวยชัยนะคะ มุ่งหน้า
ไปทางโชคชัยค่ะ จะอยู่กึ่งกลางเลย ยังไม่ถึงโชคชัยเท่าไหร่ค่ะ